พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เจ้าของคลิปที่นำคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าสุดทนจริงเพราะว่ารักษณะแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ตั้งคำถามด้วยนะคะว่าจะต้องให้มีคนตายกันก่อนหรืออย่างไร
ถึงจะมีคนมาจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ

ขณะที่คนงานก่อสร้างกำลังใช้รถแบ็คโฮค่ะ
โกยหินที่อยู่ด้านบนบนตึกของดาดฟ้า
แล้วก็เทลงมาสู่พื้นด้านล่าง
ปรากฏว่ามีหินบางส่วนกระเด็นออกจากกรอบ

ก็จะเห็นได้ว่าสังกษีบางแผ่นเนี่ย
ชำรุดเจ้าของคลิป

ซึ่งเป็นผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า

เจ้าของคลิปบอกว่าก็กังวลว่า

รวมถึงก็อยากเตือนใจสำหรับเจ้าหน้าที่

ตึกนี้เป็นตึกที่เคยทำหินตกใส่
เกือบโดนหัวเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่เฉียดไปโดนข้อเท้าแทน
ครั้งนั้นไม่คิดเอาเรื่องเอาราว
เนื่องจากว่าเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ

ก็ดูเหมือนกับว่าจะหนักขึ้นทุกวัน
ใครก็ได้ช่วยจัดการที

ไม่คนเดินเท้าก็อาจจะเป็นคนงานในไซส์

นี่คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณไซส์งาน

ตึกนี้เป็นอาคารสูง ยี่สิบห้า ชั้น

โดยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถาม

ว่าเมื่อหินตกลงมาจากด้านบนของตึก
ก็จะผ่านช่องที่ได้มีการจัดทำเอาไว้

ก็อาจจะทำให้ผู้ที่เดินผ่านบริเวณนั้น

ผู้รับเหมาค่ะ อยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามันลงมามันโดนสังกะสีมันก็จะเสียงดังว่าเขาอาจจะตกใจคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา

นายสันติภาพสิริประพานายช่างโยธาสำนักงานเขตปฐุมวันบอกว่า
จริงแล้วก่อนหน้านี้ทางเขตก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนมาโดยตลอด
แล้วก็ตึกนี้เองเคยถูกระงับการลื้อถอนมาแล้วหนหนึ่ง
เนื่องจากว่าพบว่ามีการดำเนินการไม่ตรงตามแบบที่ยื่นขอไว้
ซึ่งผู้รับเหมาได้ทำการแก้ไขตามแบบที่ยื่นขอก็เลยอนุญาตให้เข้าปฏิบัติงานอีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีการแชร์คลิปสุ่มเสี่ยงอันตรายช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าแผ่นเมทัลชีสที่ล้อมตึกเนี่ยนะคะ
เกิดชำรุดเสียหายบางจุด ทางฝ่ายโยธาสำนักงานเขตปทุมวันก็เลยมีคำสั่ง
ระงับการรื้อถอนชั่วคราวค่ะ